ไปดูค่ะอันนี้ก็บนถนนเหมือนกัน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ขับรถมา

ฉันก็เคยผ่านมันไม่ใช่เลี้ยวซ้าย
ผ่านตลอดฉันก็หยุดรอสัญญาณไฟ

แต่เธอไม่รู้ไงจนตำรวจเดินมาใกล้
นั่งล้วงกันอยู่ไง ทำไมทำไมไปไม่ได้อะ

มองแล้วครับผมยืนโบกอยู่ฝั่งนู้นน่ะให้คุณ ไปแล้วมันไม่ไปล่ะครับ จอดกลางเลนเลย เออ ตำรวจโบกตำรวจ โบกก็ ไป ได้ ก็ไม่สนใจทำอะไรอยู่ล่ะคะ ไม่ได้มองอะไรเลย เออ อ๋อ อ้าวก็ก็อันเนี้ยไฟแดงอะค่ะ แล้วก็ทำ ตาม กฎอยู่ อ๋อไม่ เห็น ไม่เห็น ไปจบจบจบ อะไม่เป็นไร จ้า พอแล้วพอแล้วไป แล้วจบแล้วจบแล้วจ้าจบแล้วจ้าไปไป ไม่ ทำอะไร ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งไปให้จอดเออให้คนอื่นเขาไป เออก็จะจอดอีกเล่นอีกตามสบาย เลย เออตามสบาย เลย เออนั่ง ล้วงกันอยู่ไงเอาก็หนูจะไปแล้วไง ไม่ไปไม่ได้เล่นอะไปไปพี่พิมไปเลย พี่พี่ตำรวจ หลบหน่อยจ้า งง
ไหมเสียงปลาย สุดท้ายนั่งล้วง กันอยู่แล้วไง เออนั่นน่ะแหละ ได้ยิน ประโยคสุดท้ายเลย เป็นเสียงของใคร

ถาม เออต้องตอบไหมแบบนี้
แต่นี่มีวงสัญญาณไฟให้ดูนะ
คือกำลังจะบอกว่าฝั่งคนขับ

ออกมาจากเอกมัยมันจะเป็นทางลงสะพานมาโค้งอะนะ ซ้าย ซ้ายก็ไป
ไอ้เพชรบุรีขวาไปทางคลองตันไปทางพัฒนาการ
ทีนี้ค่ะเธอบอกว่าเธอก็ผ่านทางนี้อยู่นะ
แล้วเธอเอาคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
จอดรอสัญญาณไฟจะเลี้ยวซ้าย

กให้ขับไปแต่ว่าตัวเธอมองไม่เห็น
ตำรวจนายนั้นก็เดินเข้ามาโบกให้จอดหลบ

แล้วก็เหมือนกับพูดเหมือนกับมีประโยคสุดท้ายที่คุณผู้ชมได้ยิน

นี่ในรถมีผู้หญิงคนนึงนะ

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณพิมชนกค่ะผู้เสียหาย
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลา
ช่วงสักประมาณสิบครึ่งตอนนั้นผ่านตรงแยกทางลงสะพานเอกมัย
มุ่งหน้าไปทางเพชรบุรีตัดใหม่แยกตรงนี้มันมีไฟแดงนะ
มันไม่ใช่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดก็เลยจอดรถตามปกติ
ไม่เห็นหรอกตำรวจที่โบกอยู่ไกลๆอะจริงแล้วตำรวจควรควรออกมาโบก
ในจุดที่มันเห็นง่ายไหมล่ะแล้วการใช้คำพูดกับประชาชน
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราสองคนจะเป็นอะไรกันก็ตาม
แต่สิ่งที่ตำรวจพูดมันคุกคามทางเพศหรือเปล่า
นั่งล้วงกันอยู่หรือไงแบบนี้ค่ะ
มันนอกเหนือขอบเขตการปฏิบัติหน้าที่ไหม

จริงๆอยากฝากถึงถึง ตำรวจทุกๆท่านนะคะ
อยากให้ไม่มีอคติไม่มี bias กับประชาชน
ไม่ว่าจะด้วยเพศสภาพรูปร่างหน้าตา อะไรก็ตาม
ฐานะการศึกษาคือยุคนี้แล้วอะ
เราไม่ควรมีอคติด้านนี้กับใคร

คือทุกคนเราในฐานะมนุษย์ด้วยกันเองอะค่ะ
เราจะไม่พูดคำอะไรอย่างนี้ใส่ใส่กันแล้วอีกต่อไป
คือไม่ไม่ควรเลยจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมว่ายังไงคุณผู้ชมมองยังไงกับเรื่องนี้

เออ ก็ถามไปที่สอนอมักกะสัน เลยนัก ข่าวอะ สอบถาม ไป คลิกเนาะก็คืออันเนี้ยเราหยุดรถไป
ตำรวจในคลิปเนี่ยคือดาบตำรวจวันลบ
รับว่าวันนั้นผมอาจจะพูดแบบไม่เหมาะสม
ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาก็เลยเรียกคุยแล้วก็ให้ขอโทษ

ฝั่งผู้เสียหายเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
ก็ขอให้ช่วยว่ากล่าวตักเตือนจะได้ไม่ต้องทำแบบนี้
หรือว่าใช้รูปประโยคแบบนี้กับใครอีก
ทีนี้ผู้บังคับบัญชาก็เลยเรียกดาบตำรวจวันลบ
มาว่ากล่าวตักเตือนย้ายนะคะ
ย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ส่วนที่ไม่ต้องเจอกับประชาชนแล้วนะคะ อืม อืม